คนนี้เธอถึงกับงงเลยนะคะว่า

ชิสามาแชร์
ตัวอะไรอ้าวใครรู้ไลน์มาคุยกันหน่อย

จริง เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักมันจะโตขึ้น

คุณดูการ์ตูนเยอะแหละนะ

คุณคือมันจะเป็นนอนก็ไม่ใช่นะ

เพราะมันมีหงอนมีเขาอะไรแบบนี้

หรือว่ามันเป็นมังกรปลอมตัว
เดี๋ยวเอาช้าชัดเอาใหม่
มังกรปลอมตัว

ดูสิมันก็มีรูปร่างคล้ายหนอน

แล้วหัวมันเป็นเหมือนมีคล้ายมันหนวดมีเครา
มีหนอนมีหงอนแบบมังกร

ตุ้งแช่ ไม่ใช่มังกรแบบนี้หนอน
กรเนี่ยคุณผู้ชมค่ะลักษณะมันก็คล้ายอะนะ

เฮ้ยมันก็เป็นหนอนผีเสื้ออย่างนี้เหรอ มันก็เข้าดักแด้แล้วก็เป็นผีเสื้ออย่างนี้เหรอ?

ก็เป็นผีเสื้อที่สามารถพบได้

ตลอดข่าวได้ดูสารคดีสัตว์โลกด้วย

ตอนเด็กเป็นนอนโตมาเป็นผีเสื้อ

เนี่ยชอบโยนอะไรมาอย่างเงี้ยมันฮาไหม มันฮาไหมอะเอาเอาไปคิดเอา